ส่วนในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคเหนือตอนนี้

แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะที่จังหวัดพยาวตอนนี้มีน้ำป่าหลากท่วมรอบ๒

สถานการณ์น้ำป่าจากลำน้ำร่องช้าง
ไหลเข้าท่วมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวยังคงวิกฤต
หลังจากมีน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรใน ยี่สิบหก ชุมชน
ทำให้บ้านเรือนประชาชนกว่า สองพัน หลังถูกน้ำท่วมรอบสอง
นอกจากนี้นะครับยังทำให้สถานที่ราชการ
ทำการปรายศนีย์และโรงเรียนเจ็ดแห่งถูกน้ำท่วมเสียหาย
ต้องประกาศหยุดการเรียนการสอนต่อไปอีก

นายเฉวงศักดิ์ใจคำในอำเภอดอกคำใต้
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนและทหาร

พร้อมกับนำถุงยางชีพจากมูลนิธิธรรมนัฐพรมเผ่า

ส่วนนายปาโมกปิงเมืองหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม

ก็ได้กล่าวถึงปริมาณน้ำในกว้านพยาวว่าขนาดนี้

หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก
จึงต้องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำอิง
เพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน

ตอนนี้ไหลลงคลองท่าหลวงตำบลป่ามะคาบ

กัดซะคันคลองขาดขาด
ทำให้น้ำหลากเข้าท่วมหนาข้าวที่กำลังเจริญเติบโต
นายสุรชัยมณีประกอบในอำเภอเมืองพิจิตร

เร่งเปิดประตูระบายน้ำคลองท่าหลวงลงแม่น้ำน่าน
พร้อมกับนำเจ้าหน้าที่ช่วยกรอกกระสอบทราย
ไปวางกั้นน้ำที่เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยครับสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองสุโขทัย
ลดลงกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะครับขณะที่ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพทำนา
อำเภอกงไกรลาศนำเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำในคลองขมิ้น
ไหลเข้าท่วมหนาข้าวใกล้เก็บเกี่ยวกว่า สองพัน ไร่
เพื่อลดความเสียหายของหนาข้าวเจ้าหน้าที่เทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำให้ชาวบ้าน
เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมหนาข้าวแล้วครับ